แต่ว่าไม่เป็นไรคุณผู้ชมอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี้ยนะก็จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หรือว่าปีหนูทองแล้วหลายคนเชื่อว่าอยากจะรู้เคล็ดลับในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย
ดีขึ้นในปีหน้าจะต้องทำยังไงวันนี้นะคะดรคทาชินบัญชรเนี่ย
แนะนำเคล็ดลับข้ามคืนสู่เช้าวันใหม่อย่างการสวดมนต์ข้ามปี
และไปสถานที่มงคลนี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง
ที่บอกเลยว่าดีมากค่ะ
สำหรับปีใหม่ไทยเราก็สวดมนต์ข้ามปีกัน
ก็ต้องขออนุญาตว่าสามารถที่จะดูได้นะครับจากกระทรวงวัฒนธรรม
วัดที่เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีทั่วประเทศไทย ส่วนที่เชียงใหม่ก็ สิริมงคลเลย
พระธาตุ ศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทอง
เพราะว่าถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ชวดด้วย ไปรับพลังมังกร
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ไปตามสายน้ำหรือที่ที่มีงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่
การสวดมนต์ข้ามปีนี่ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่นะคะด้วยความแบบเป็นสิริมงคลนะ
แต่ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมเรื่องของสีเนี่ยค่ะ
ก็มีส่วนสำคัญในการเสริมดวงเช่นเดียวกัน
ปีหน้าใครที่อยากจะเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะ
สีที่ถูกฉลกได้แก่สีฟ้า
สีฟ้าน้ำทะเลสีน้ำเงินสีแดงและสีทองค่ะ
ลองเปลี่ยนของใช้ภายในบ้านให้เป็นสีดังกล่าวที่เสริมสิริมงคลดูนะคะ

ใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคปีหน้า
อยากจะปุบปับรับโชคก็ขอให้ตั้งใจฟังกันดี
เพราะว่าอาจารย์คาทามีเคล็ดลับการทำบุญ
เพื่อเสริมดวงเรื่องของโชคลาภมาบอกไว้แบบนี้จ้ะ
คนที่อยากที่จะให้มีโชคลาภยืนหนึ่ง

ให้ช่วยเหลือคน ที่เขาเดือดร้อนแบบ กระทันหัน

ต้องกระทันหันเพราะเวลาเรามีโชคลาภเรารู้ตัวไหมล่ะ
เราจับฉลากเราไม่ได้รู้ว่าเราจะได้
เราถูกลอตเตอรี่เราไม่รู้ว่าจะได้

การที่เราทำบุญแบบนี้ก็ได้อานิสงส์แบบนี้

หรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุ
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการเสริมดวง
อย่างที่อาจารย์คาทาบอกไว้นะคุณผู้ชม
ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นดีกว่า

อันนี้ก็คือถือว่าเราจะสวดวันไหนยังไงก็ได้
แต่ว่าวันนี้ถ้าใครไม่รู้จะไปที่ไหนหรือไม่อยากออกไปที่ไหน
มนต์ข้ามปีอยู่ที่บ้านอันนี้ก็สะดวกมาก

จริงไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ยังได้นะคะ

อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของอาจารย์คาถานะคะคุณผู้ชม